ต้องให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้หนักเลยนะคะ
เพราะว่าต้องบอกว่าเกิดเหตุความไม่สงบ
แทบจะไม่เว้นแต่ละวันเลยล่าสุดค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้มีตำรวจเสียชีวิตด้วยหนึ่งนายนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงพักเลยทำงานกันอยู่ดีๆค่ะ
อยู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดบริเวณด้านหน้าโรงพักริมถนนสายโคกโพยะลาในตำบลทุ่งพลา
ตำรวจทุกนายเนี่ยก็หาที่หลบกระสุนกันจ้าละวันเลยนะคะ พอสิ้นเสียงปืนปุ๊บก็รีบมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ออกมาถึงป้อมยามทางเข้าโรงพักพบสิบตำรวจเอกเฉลิมพลคมขำวัยสามสิบสามปี
ผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสพนาประดู่เนี่ยมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนสงครามเข้าลำตัวหลายนัดอาการสาหัสค่ะ
พยายามช่วยยื้อชีวิตแล้วแต่ก็ไม่ไหวนะคะสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังกันปิดล้อมตรวจค้นแล้วก็ไล่ล่ากลุ่มคนร้ายที่หลบหนีไปตามเส้นทางในหมู่บ้าน
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะจับภาพคนร้ายได้ชัดเจนเลยนี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะ
เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันมาสามคัน รวมหกคน
พอลงจากรถปุ๊บเนี่ยค่ะจ่อยิงเข้าไปเลยที่ป้อมซึ่งที่ป้อมเนี่ย
สิบตำรวจเอกเฉลิมพลเขานั่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ยังไม่ทันตั้งตัวอะไร
โดนกระหน่ำยิงโดนรุมยิงหลังจากนั้นทุกคนก็ลงมาแล้วก็ใช้อาวุธปืนสงครามเนี่ยใกล้
นำยิงเข้ามาในโรงพักเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย
ก็ค่อยขี่รถหนีออกไป เขาบอกว่าปืนเนี่ยเป็นปืนสงคราม
เป็นปืนสั้นมีหลายชนิดเลย เนี่ยใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ
แต่ก็สร้างความเสียหายใหญ่หลวงนะคะครับหน่วยข่าวเนี่ยทำการตรวจสอบแล้วบอกว่า
คนร้ายชุดที่เกาะเหตุนี้มีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนค่ะ
แล้วช่วงก่อเหตุถือว่าวางแผนมาเป็นอย่างดีด้วยใจเย็นด้วย
ที่คนร้ายหกคนนี้สามารถบุกเข้ามาก่อเหตุได้ถึงหน้าโรงพักแบบนี้
ถือว่าเป็นกลุ่มก่อความไม่สงบระดับมืออาชีพเลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจเขาก็กำลังเร่งไล่ล่าตัวอยู่อืม
แล้วแฟนของตำรวจที่เขาเสียชีวิตเขาก็โพสต์ในโซเชียลก็เสียใจ
ต้องมาสูญเสียแฟนไปแบบนี้นะครับ